จากสาวสวยคนนี้มาต่อกันที่สาวสวยอีกหนึ่งคนค่ะ
ตอนนี้เนี่ยกำลังไต่ระดับความแรงความปังความปั๊วเลยนะ
จากข่าวคราวเรื่องหัวใจที่โอ้โห
ผลงานของนางก็มีเยอะมากนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นงานละครงานพรีเซนเตอร์
เฮ้ยน้องเนี่ยกวาดแทบทุกงานเลยค่ะ
แบรนด์หลายสินค้ารุมดึงตัวเป็นพรีเซนเตอร์กันอยู่ไม่น้อย
ทำให้ตอนนี้เจ้าตัวรั้งตำแหน่งว่าที่เจ้าแม่พรีเซนเตอร์คนต่อไปของวงการบันเทิงจ้า
สาวโบก็ได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าเออรู้สึกดีใจมากเลย
ที่ได้รับความไว้วางใจจากหลายสินค้า
แถมยังอ้อนแบบน่ารักขี้เล่นสไตล์สาวโบด้วยนะบอกว่า
ตัวเธอเนี่ยยังสามารถที่จะรับงานพรีเซนเตอร์ได้อีกหลายชิ้นเลยล่ะค่ะ

ยังได้อีกค่ะหนูพร้อมค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงน้องกันหน่อยนะคะ
หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันคือว่าที่เจ้าแม่พรีเซนเตอร์คนใหม่แล้ว
เพราะว่าที่สุดละปีนี้คือเริ่มมา
ธุสาธุสาธุ
รับได้ค่ะเพราะว่ายังผมจริงเป็นคนผมหนามาก
สี่สิบห้า เซนผมยาวเงางามค่ะ
เล็บมงเล็บมือผิวก็เนียนนะคะ
รูปได้แม่ลองรูปดูรื่นปื๊ด

คือเป็นเกียรติมากเลยที่ทุกคนแบบยินดี

ก็ไปเป็นแบบเหมือนพรีเซนเตอร์ใน product เขาอะไรเงี้ย
แล้วคือหนึ่งคือเราเป็นคนพูดตรง

เนี่ยเรียกทุกงานตั้งแต่หัวจะหลดเท้า

เป็นวันเกิดของน้องโบเมลดานะคะ
ปีนี้ ยี่สิบหก ปีบริบูรณ์นะคะ

และหนุ่มอเล็กธีรเดชด้วยค่ะทุกคน

นั่นคือแบบว่าเอ๊ะแขนใครนะ
นั่นน่ะสิเอาเป็นว่ายังไงก็ happy birthday น้อง
ค่ะเดี๋ยวได้เจอกันเดี๋ยวได้สัมภาษณ์พูดคุยกันแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติด
ตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ